ลูกหลานดูอยากให้บอกคุณพ่อคุณแม่อยากบอกไปถึงปู่ย่าตายายด้วย
ข้างหลังพี่เบิร์ตคุณจ๊ะนงพนี
เตือนเลยนะเพราะว่าพ่อน่ะนั่งดูทีวีอยู่
เอ้ยก็เห็นว่าเวลาที่เขาขายอาหารส่งอาหารเสริม

เยอะแล้วสั่งซื้อมาไม่มีออยมีสเตียรอยด์
แล้วเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณพ่อกินยาไปแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ ฮะ ไหน

ไอ้ย้าเนี่ยไอ้ย้า
ผลของสเตียรอยด์จริงๆ ตัวจริงนะคะ ห้ามเท่าไหร่ก็ คิดว่าครั้งนี้

พ่อเงียบเลยแต่เห็นไหมตามเนื้อตามตัวตามแขนตามขาของพ่อน่ะ
มันมีเป็นรอยจุดนั่นเป็นด่างอย่างนี้
อันนี้เป็นผลข้างเคียงจากสเตียรอยด์ค่ะต้องพามาหาคุณหมอเลย
แล้วคุณจ๊ะนงพนีเนี่ยนะโพสต์คลิปนี้แชร์ประสบการณ์เลยนะคะ
บ้านไหนที่มีคุณพ่อคุณแม่ชอบสั่งพวกแบบอาหารเสริมตาม
บางทีแบบเวลาสั่งเห็นเขาอวดอ้างสรรพคุณปุ๊บ
อ้าวสั่งมาเลยไม่ได้ดูว่ามีออยไหม
ไม่ได้ดูว่ามีออยไหมบางทีดูส่วนผสมไม่เป็นด้วยว่ามีอะไรบ้าง
คุณจ๊ะบอกอยากให้ดูของพ่อเป็นตัวอย่างพ่อนั่งดูทีวีไง
แล้วพอเขามีแบบโฆษณาขายอะไรแบบนี้มาซื้อเลย
ชุดหนึ่งอะเก้าเก้าเก้าเนี่ยกินยังไม่ทันหมดกระปุกเลยคุณผู้ชม
เป็นแบบนี้ผลข้างเคียงบวมสเตียรอยด์ด้วย
นี่เป็นมาสิบห้าวันแล้วไม่ยอมบอกลูกสาวไม่ยอมบอกคุณจ๊ะ
ไงกลัวจะโดนลูกดุ อาการเริ่มหนักตัวบวม
ตัวบวมมันมีตุ่มขึ้นมาเอามีตุ่มขึ้นมาน้ำไหลออกมาจากตุ่มตุ่มนั้นด้วยอะค่ะ
ทีนี้แม่ก็เลยโทรมาบอกจ๊ะ พาพ่อไปหาหมอหน่อยเถอะ
คือคงไม่ไหวแล้วพ่อคงเต็มที่แล้วล่ะ
ใช่คราวนี้จะไม่บอกลูกไม่ได้แล้วไงเดี๋ยวอาการหนักกว่านี้
พอพาไปหาหมอหมอบอกเลยคุณจ๊ะที่คุณพ่อคุณจ๊ะตัวบวมเนี่ย
แพ้สเตียรอยด์นะแล้วอย่างหนึ่งอะคือพอ
คุณพ่อไม่ทานเนื้อสัตว์ด้วยเนื้อสัตว์มีโปรตีนใช่ไหม
ขาดโปรตีนอาการเลยจะหนัก
แล้วคุณหมอคุณหมอไอ้น้ำที่ออกมาจากแผล
ก็พ่อเป็นโรคสะเก็ดเงินอยู่แล้วด้วย
ทีนี้ก็หนักไปใหญ่เลยคุณหมอเลยจ่ายยามาให้พ่อทาน
แล้วก็สั่งให้กินไข่นะวันละหกฟอง

เนื้อสัตว์ก็ต้องกินเพราะว่าต้องมีโปรตีนด้วย
น้ำวันละสองลิตรอย่างน้อยนอนให้เพียงพอออกกำลังกาย

ดูข่าวไปด้วยหมุนเอวไปด้วย

โมงถึง๘โมงประมาณสัก๑๕นาทีพอในห่วงเวลานี้

หรือถ้าสมมุติเกิดว่าอยากออกไปข้างนอก
แต่ตอนนี้ถามว่าอาการคุณพ่อคุณจ๊ะเป็นยังไง

คุณพ่อใหญ่นะลูกเป็นห่วง

คุณผู้ชมอาจจะสงสัยไอ้สเตียลอยเนี่ยมันออกฤทธิ์ยังไง
คุณผู้ชมครับเวลาคุณจะไปเจอยาหรืออาหารเสริมอะไรก็ตามนะ
ที่เขาบอกว่าหายภายในสามวัน
ไม่หายินดีคืนเงินสเตียรอยด์มันออกฤทธิ์แบบนี้
เตียรอยมันจะไปกดความเจ็บความปวดของคุณ

แล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยดีขึ้นว่ะ

กินเยอะจะเป็นแบบคุณพ่อของคุณจ๊ะ
ฉะนั้นนะครับขอให้ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับ

ข่าวนี้มีประโยชน์เนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปเช็คดู
ว่าคุณย่าสั่งอะไรมาบ้าง อาหารสงอาเออ
คือเดี๋ยวนี้มันง่ายเหลือเกินไง จูงใจเออ ใช่แล้วดูตามทีวีอะ